คะมาดูความคืบหน้าคดีนี้ค่ะเป็นพื้นที่ของสนบางขุนเทียนนะคะ
คดีวางแผนฆ่าแม่เลี้ยงอะค่ะคือวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวทั้งลูกทั้งพ่อไปทำแผนค่ะ
คือตัวลูกชายเนี่ยบอกว่าพ่อผมนี่แหละเป็นคนวางแผนทุกอย่าง
พ่อผมนี่แหละเป็นคนสั่งผมให้ก่อเหตุคือสั่งในลักษณะบังคับด้วย
ลูกชายก็เลยให้การกับตำรวจภาคเศษแบบนี้
คุณผู้ชมคะตอนที่ตำรวจพาทั้งลูกทั้งพ่อเนี่ยกำลังจะไปศาล
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศตรงนี้หน่อย
ทางคนใกล้ชิดทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาทนไม่ไหว
เขาโกรธแค้นกับการก่อเหตุที่โหดเยี่ยมแบบนี้โอ้โหไปแบบเกือบลุมประชาธรรมนะคะ

นี่
นะคะคือความโกรธแค้นของญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตนะคะ
ไม่ได้เพราะว่าโดนไปเต็มเลยนะคะ

เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายอะไรไปอีกเรื่องหนึ่ง

จังหวะที่จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งคู่ขึ้นรถ

ก็ต้องรีบเอาตัวขึ้นรถเข้าไปเลยทั้งสองคน

ตำรวจสนบางขุนเทียนคุมตัวนายนรินทร์ศรีมงคลรัตน์หรือในแม็กอายุ ยี่สิบสาม
ก่อเหตุร่วมกันกับพ่อค่ะพ่อก็คือนายวัชรินทร์ศรีมงคลรัตน์อายุสี่สิบปีหรือใน เอ็กซ์ นะคะ
ใช้ปืนยิงแม่เลี้ยงนางสาวชรินทรบุญนาคอายุยี่สิบห้าปีหรือแอมนะคะ
ก็นำตัวไปทำแผนเมื่อช่วงเช้าที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะอยู่ในชุมชนหลังตลาดวัดไซเขตบางขุนเทียน
คือตำรวจเนี่ยไม่ได้คุมตัวนายวัชรินไปทำแผนเพราะว่าเขายังคงให้การภาคเศษ
เขาไม่ได้ยอมรับสารภาพนะคะนี่นะคะ ตอนคุมตัวออกจากโรงพักเนี่ยค่ะ
นักข่าวก็พยายามจะถามผู้ต้องหาว่าทำไมถึงก่อเหตุนี้ ในแม็กซ์ที่เป็นลูกชายอะนะคะ
ตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งเลยบอกว่าขอไปให้การในชั้นศาล
ทีมข่าวก็ถามว่าอยากจะขอโทษแม่เลี้ยงไหม ในแม็กก็ตอบสั้นแค่ว่าขอโทษ
ชั้นศาลดีกว่าครับ อันนี้ผมขอไปให้ปากคำที่ชั้นศาลดีกว่า ตอนนี้อยากจะขอโทษอะไรใครไหม ไม่อยากขอโทษ อยากขอโทษเขาใช่ไหม แล้วก็
คุมตัวในแม็กซ์ไปถึงจุดที่ก่อเหตุนะคะ
จุดที่ลงมือยิง ก็พยายามจะเหมือนกับว่า
นี่นี่มีจังหวะตรงนี้นะคะ
คนก็พยายามจะเข้าไปเหมือนกับไปรุมประชาธรรมผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
ตำรวจก็ต้องไปคุยให้สงบสติอารมณ์นะคะ
ก็ต้องให้กฎหมายดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ
คุมตัวในแม็กซ์ไปเนี่ยค่ะไปชี้จุด
ก็คือจุดที่เกิดเรื่องเนี่ยไปชี้จุดตรงนี้

ตอนที่นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในรัวบ้าน
แล้วก็วิ่งเอาปืนที่ก่อเหตุไปเก็บในห้องที่อยู่ชั้นบน
แล้วก็วิ่งหนีออกไปจากชุมชนตรงนี้
คุณผู้ชมคะระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แม่พี่ญาติของผู้เสียชีวิตที่เขารู้ข่าว
เขาก็มารอดูกันเนี่ยค่ะมารอดูหน้าผู้ต้องหา
ตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้น
ญาติญาติพยายามจะแบบมาถึงตัวผู้ต้องหาให้ได้อะค่ะ
ตำรวจก็ต้องกันเอาไว้เพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ต้องรีบคุมตัวผู้ต้องหากลับโรงพักนะคะ
นี่ค่ะ พอทำแผนเสร็จนะคะก็นำตัวในแม็กซ์ผู้ต้องหากลับโรงพักนะคะ
ในแม็กซ์บอกแบบนี้นะคะเนี่ย

เหตุเนี่ยพ่อเป็นคนบังคับผมให้ก่อเหตุนะ
พ่อเป็นคนสั่งให้ทำพ่อเป็นคนวางแผนทุกอย่างหมดเลย
เขาบอกว่าพ่อเนี่ยค่ะวางแผนนัดแม่เลี้ยงให้ไปที่บ้าน
แล้วพ่อเอาปืนของพ่อนะที่พ่อซื้อมา หกพันห้าร้อย บาท
เอาให้ลูกเอาให้ในแม็กซ์ เพื่อให้ในแม็กซ์ยิง นี่ค่ะ มือเลย
พอยิงเสร็จในแม็กซ์บอกว่าพ่อยังสั่งให้ขี่รถจักรยานยนต์
เอาปืนไปเก็บเอาไว้ในห้องพักที่สถานีสูบน้ำเลยนะ
แล้วก็ช่วยกันเอาศพไปฝังดินเอาไว้ แล้วก็พากันย้อนกลับไปที่บ้าน
แล้วทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในแม็กซ์บอกแบบนี้
แล้วก็เนี่ยค่ะตำรวจเรียกตัวมาโรงพักในแม็กซ์บอกว่า
ผมอยากจะยืนยันว่าผมไม่ได้มีเจตนาฆ่าแม่เลี้ยงนะทำไปเพราะกลัวพ่อ
คือพ่อขู่ว่าถ้าไม่ทำเนี่ย พ่อเนี่ยจะฆ่าแม่เลี้ยงแล้วก็ฆ่าผมด้วย
เขาบอกแบบนี้นะคะแล้วเขาอ้างว่าที่ผ่านมาเขาถูกพ่อทั้งตบทั้งตีทั้งเตะทั้งต่อยบ่อยมากค่ะ
ตัวเองก็เลยไม่มีทางเลือกพ่อบังคับก็เลยต้องทำ
บังคับครับ อ๋อพ่อเขาบังคับกันเหรอ ไม่แล้วสาเหตุเกิดเกิดจากอะไรอะ
เราไม่ถูกกับเขาอยู่แล้วหรือยังไง ผมไม่มีไม่เคยผมไม่มีปัญหา
ไม่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเขาเลย อืมอันนี้ปืนปืนปืนนี่ของใครครับ
ของพ่อซื้อมาหรือยังไง ช่วงเกิดเหตุมันเกิดเหตุคือยังไง พ่อก็เป็นคนซื้อมา
อยู่กันกี่คนในช่วงเกิดเหตุ สองคนหมายถึง เรากับพ่อเราแล้วก็ผู้ตายเหรอ? อยู่กันแค่สองคนครับ
ผมกับผู้ตายครับเหมือนโดนเขาโทรบีบบีบบังคับบีบเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว มันเกิดการแบบ
ความกดดันนะพี่ เนี่ยค่ะพอมีการทำแผนเสร็จแล้ว
กลับมาสอบปากคำต่อที่สอนอเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
จังหวะที่จะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลก็คือจังหวะที่จะนำตัวทั้งในเอ็กซ์แล้วก็ในแม็กซ์ไปฝากขัง
นี่คือญาติญาติค่ะก็คือแม่แล้วก็พี่สาวของผู้ตาย
ก็ยังมาดักรอที่สอนอนะคะคืออยากจะมารอดูหน้าแล้วก็ภาพเหตุการณ์ก็เป็นเหมือนตอนที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อตอนต้นข่าวอะค่ะค่ะ
ที่ปรีบุกเข้าไป ฟาดเข้าไปที่คอในเอ็กซ์ค่ะอดีตสามีของคนตายนะคะ
คนก่อเหตุฟาดเข้าไปแล้วก็มีการลงไปรุมประชาธรรมทั้งกระทืบทั้งอะไรหลายต่อหลายครั้งอะค่ะ
ที่ตำรวจก็ต้องรีบพาตัวทั้งในเอ็กซ์กับในแม็กซ์เนี่ยขึ้นรถไปนะคะ แม่กับน้องสาวของผู้ตายบอกกับทีมข่าวเลยว่า
ตอนที่รู้ว่า ผู้ตายเสียชีวิตเนี่ยช็อกมากแล้วก็แวบแรกที่คิดเนี่ยไม่คิดเป็นอื่นเลยนะ
ไม่คิดว่าจะเป็นคนอื่นเลยจริงต้องเป็นนายเอ็กซ์อดีตสามีแน่นอนเพราะตลอดเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
เอ็กซ์ตบตีผู้ตายตลอดเคยถึงขั้นเอามีดปาดแขนจนต้องใส่เหล็กดามมาแล้ว
ผู้ตายเนี่ยโทรมาร้องไห้กับแม่กับพี่ทุกวันเลยบอกให้มารับทุกครั้ง
แล้วนายเอ็กซก็มาบังคับกลับไปทุกรอบเพราะฉะนั้นครอบครัวก็เลยไม่เชื่อว่า
ในแม็กซ์ที่เป็นลูกเลี้ยงจะก่อเหตุแค่คนเดียวยังไงคือต้องมีนายเอ็กซ์เป็นคนบงการแน่
เพราะฝั่งครอบครัวผู้ตายเองก็รู้มาว่าในแม็กซ์กลัวในเอ็กซ์มากเพราะโดนตบโดนตีมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าที่นายเอ็กซ์กล่าวอ้างว่าเพราะผู้ตายตีห่างตีตัวออกห่างไปมีชู้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งแม่แล้วก็พี่สาวของผู้ตายบอกเลยนะคะว่าไม่มีไม่ได้มีชู้ไม่ได้มีชายคนอื่นเลย
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีในเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ
เพราะลูกสาวโดนมาตลอดเขาคิดว่าพี่สาวมีชู้ตลอดพี่สาวอยู่บ้านเลี้ยงลูกสองคน เหมือนกับมันเป็นอะไรสักอย่างอยู่บ้านเลี้ยงลูกดีๆมันก็เรียกมาด่า เล่นยาเยอะอะไรเยอะเอ็กเป็นคนทำมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไอ้คนนี้เป็นคนทำแต่อีกคน มาเยอะ
ซึ่งพี่สาวของคนตายเนี่ยเป็นญาติกับกลุ่มผู้ต้องหาด้วยนะคะ

แล้วก็เป็นคนที่ไม่กล้าทำอะไรที่มันรุนแรงแบบนี้
แต่ก็ตลอดเวลาที่สองคนคบกันเนี่ยเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ไม่เคยคิดว่าจะถึงขั้นเอาตายแบบนี้
หนูก็อึ้งหนูไม่รู้ว่าเป็นหลานหนูจริงหนูก็ไม่คิดว่ามันใจส่อตาย
ซึ่งเรื่องนี้เธอบอกว่าแม้ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเหมือนกัน
แต่ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นตามเวรตามกรรมตามกระบวนการทางกฎหมายนะคะ
ซึ่งการทำพิธีศพของผู้ตายตอนนี้ก็มีการตั้งเอาไว้ที่วัดสิงห์ใกล้กับบ้านพักนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจวันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะ